ตอบชี้แจงครับขอเชิญท่านพลเอกชัยชาญช้างมงคล

ว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับให้มาเรียนชี้แจง กรณีเมื่อคืนนี้
ช่วงค่ำๆนะครับมีท่านสมาชิกท่านได้อภิปรายในเรื่องของ
การบริการข่าวสารของกองทัพของทัพภาคที่สองนะครับ
ซึ่งถ้าหากไม่ได้ชี้แจงให้ท่านสมาชิกและพี่น้องประชาชนได้รับทราบ
นะครับอาจจะมีความเข้าใจผิดในการดำเนินการ
ขออนุญาตเรียนว่า ในเรื่องนี้ผมได้ชี้แจงในสภาทรงเกียรติแห่งนี้
มาสองสามครั้งแล้วนะครับว่าในการดำเนินการของ
กระทรวงกลาโหมก็ดีในฐานะที่ท่านนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงกลาโหมหรือในฐานะที่ท่านเป็นผู้ในการ
รักษาความมั่นคงภายในราชนาจักร ท่านไม่เคยมีนโยบายที่จะสั่งการให้
หน่วยใดในกองทัพหรือในกรมนนั้นได้ไปปฏิบัติการข่าวสาร
ในลักษณะที่ไปบิดเบือนที่จะไปให้ร้าย
บุคคลใดทั้งสิ้นนะครับ แต่ท่านสมาชิกครับ
พี่น้องประชาชนคงทราบว่าปัจจุบันนั้นในโซเชียลนั้น
มีการเผยแพร่ข้อมูลข้อมูลข่าวสารที่ที่บิดเบือน
มีเฟคนิวมีข่าวลวงข่าวปลอม จะเป็นเพื่อประโยชน์
ต่อกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็ตามเป็นการสร้างความเข้าใจผิด
ในหมู่พี่น้องประชาชน รวมทั้งก่อให้เกิดความเสียหาย
ต่อองค์กรสำคัญคือส่งผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อย
ของสังคมและความมั่นคงของประเทศด้วย ในเรื่องนี้นะครับ
ก็มีความจำเป็นนะครับที่หน่วยงานทุกหน่วย
รวมทั้งหน่วยงานด้านมั่นคงเองก็จะต้องก้าวทันต่อสถานการณ์
มีการติดตามข้อมูลในการเผยแพร่
สำคัญก็คือว่าจะต้องสื่อสารทำความเข้าใจ
สร้างการรับรู้ให้กับกำลังพลของหน่วยเอง
รวมทั้งครอบครัวประชาชนทั่วไปนะครับได้ทราบว่า
สิ่งต่างที่ถูกต้องนั้น มีข้อเท็จจริงอย่างไรนะครับ
ผ่านทางแพลตฟอร์มต่างๆนะครับที่จะ เข้าถึงกลุ่ม เป้าหมายได้
อย่างรวดเร็วแล้วก็สามารถที่จะสร้างการรับรู้ทั่วไปได้
ขออนุญาตเรียนว่าในส่วนของกระทรวงกลาโหมนั้นปัจจุบันก็ได้มีการจัดตั้ง
ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมกระทรวงกลาโหมนะครับเป็นหน่วยที่ประสานงาน
ในการดำเนินการก็มีในสองลักษณะก็คือ ชี้แจงข้อมูลนะครับ
สู่สาธารณชนตามช่องทางต่างๆข้อมูลที่ถูกต้องข้อมูลที่เป็นจริง
สร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจประเด็นสำคัญต่างให้กับพี่น้องประชาชน
ในส่วนที่สองก็ตรวจสอบนะครับข่าวปลอมข่าวบิดเบือนต่างๆนั้นก็จะต้องแจ้งให้กระทรวงดิจิทัลและสถิติสังคมนั้น
ได้ดำเนินการตามหน้าหน้าที่ต่อไป ขออนุญาตว่าในสิ่งที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติท่านได้นำเอกสารนะครับมาอภิปรายนั้น หน่วยกองทัพก็ได้ดำเนินการตรวจสอบ
เบื้องต้นพบว่ามีเอกสาร ไม่เป็นเอกสารจริงนะครับ
มีจุดพิรุษต่างนะครับขออนุญาตดูตามภาพนะครับ
ตรงนี้ก็ได้แคปมาจากหน้าจอเมื่อวานนี้ หนังสือที่นำมาแสดงนะครับ
เป็นหนังสือที่ทำขึ้นในห้วงเดือนมีนาคมถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ถ้าท่านสังเกตว่าในลายเซ็นของท่านแม่ทัพภาคที่สองคนปัจจุบัน
นะครับในหนังสือทั้งสองฉบับนั้น ไม่เหมือนกัน
ที่สำคัญคือฉบับหนึ่งเป็นลายเซ็นของอดีตแม่ทัพภาคที่สองท่านก่อน
แต่ภายใต้วงเล็บลายเซ็นนั้นเป็นชื่อของแม่ทัพภาคที่สองท่านปัจจุบัน นะครับ
แล้วก็อีกต่อไปก็คืออดีตผู้อำนวยการกองยุทธการกองทัพภาคที่สองนะครับ
ที่มีชื่อที่ลงนามในฉบับนี้ ซึ่งท่านนั้นได้ย้ายไปตลงตำแหน่งใหม่เมื่อหนึ่งปีเศษแล้ว
นะครับก็ยังมีลายเซ็นอยู่ตรงนี้นะครับ ลายเซ็นของรองแม่ทัพภาคที่สอง
ก็ไม่ตรงกับลายเซ็นของจริง นะครับ นามสกุลของท่านแม่ทัพภาคที่สอง
ปัจจุบันในหนังสือก็พิมพ์ไม่ถูกต้อง ซึ่งในลักษณะเช่นนี้นะครับ
ไม่น่าจะเกิดขึ้นถ้าเกิดเป็นเอกสารจริงนะครับ ขอเป็นภาพที่สี่นะครับ
เรื่องของคณะกรรมการศูนย์บริการสารสนเทศกองทัพภาคที่สองนะ
ที่เขียนทั้งหมดนะครับตำแหน่งยศ ไม่ได้ถูกต้องนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นหนังสือฉบับจริงแล้วนะ
การเขียน ยศกับตำแหน่งนะก็ควรจะต้องถูกต้อง
และที่สำคัญคือ ได้ตรวจสอบหนังสือดังกล่าวแล้วนะครับ
เป็นหนังสือของกองทัพภาคที่สอง เลขที่หนังสือนะ
ที่ออกหนังสือนั้นถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั้น
มีเลขหนังสือแค่แปดถึงเลขแปดห้าหนึ่งแต่หนังสือที่ฉบับที่เอามาแสดงนั้น
ลงเลขที่หนังสือที่หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งนะครับซึ่งยังไม่ถึงในช่วงที่ เวลานะครับ
ตรงนั้น ขออนุญาตเรียนว่าในส่วนนี้ในกองทัพบกในฐานะที่หน่วยได้รับความเสียหาย
ก็ได้จะได้ดำเนินการตรวจสอบนะครับแล้วก็ดำเนินการตามเหมาะสมในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป
ขอเรียนอีกครั้งยืนยันหนึ่งว่ากระทรวงกลาโหมหรือกรมนเองนั้น
ไม่ได้เคยมีนโยบายที่จะให้หน่วยต่างๆนั้นไปดำเนินการอะไรที่เป็นเรื่องของการบิดเบือน
ไปให้ร้ายกับบุคคลหรือกลุ่มบุคคลใดๆนะครับการดำเนินการก็คือการประชาสัมพันธ์
การสร้างการรับรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับ
เพื่อให้เกิดความสงบสุขในสังคมนะครับไม่ให้เกิดความขัดแย้งครับ